พาไปดูเรื่องราวกันต่อฮือฮากันใหญ่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

โอ้โหพอเจอปั๊บตกใจลิ้นพันกันรัวเลย

เดี๋ยวเฮ้ยอะไรขนาดนั้นคุณ

ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้
ก็ไปเจอกับนี่สิวลึงกันมาเริ่มเลย
ที่ใหญ่กว่าศิวลึงอะคุณนี่แหละ เล่นใหญ่อะไร
ขนาดนั้นน่ะ ก็มันตกใจ เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิครับ
ศิวลึงที่ถูกค้นพบบริเวณปราสาทบ้านปรางตำบลนกออก
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
คือสิวลึงนี้นะครับมีความสูงประมาณแปดสิบแปดเซนติเมตร
กว้างยี่สิบสามเซนติเมตรเป็นศิวลึงที่สร้างมาจาก
ศิลาแรงสีน้ำตาลเขาบอกว่าสภาพมันค่อนข้างจะสมบูรณ์
เห็นแล้วเนี่ยต้องรีบไปตรวจสอบแล้วก็ต้องบอกกับทางเจ้าหน้าที่
ทางกรมศิลป์เขาด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่เองเขาก็บอกว่า
มันมีอายุเป็นพันปีเลยนะแต่พอเราเห็นแล้วสภาพมันก็มีความสมบูรณ์มากอะเนาะ
คือเราก็ไม่รู้จริงแต่พอเจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้
เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะบางทีก็ต้องดูไว้ก่อนว่ามันลักษณะความเป็นมา
มันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ด้วยความที่สงสัยผู้สื่อข่าวก็ถามต่อ ค่ะ
แล้วคุณที่ค้นพบเนี่ยไปพบอะไรที่ไหนยังไงล่ะครับ
นั่นสิ นายสวัยดีพรมราชนะครับคนงานที่เป็นคนขุดพบศิวลึงเนี่ย
ก็เล่าว่าตนเองไปขุดเปิดหน้าดินเพื่อค้นหาส่วนประกอบของปราง
เพื่อทำการบุรณะซ่อมแซมปราสาทบ้านปราง
ขุดไปขุดมาก็พบเจอกับบางสิ่งบางอย่างฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยบริเวณนี้
ตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นบริเวณก้นหม้อหรือเปล่า
แต่พอเอามือลูบถูดูวัตถุดังกล่าวมีความยาวเลย
คิดไปอีกว่าเฮ้ย ระเบิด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
เรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูแล้วก็ขุดไปด้วยดูไปด้วย
แล้วก็แจ้งให้กับทางหัวหน้าได้ทราบหัวหน้าก็ให้คนมาช่วยขุดอีก
สุดท้ายเอาขึ้นมาได้ เขาบอกว่ามันคือศิวลึง
คือมันเป็นสีวลึงที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะ
คือหน้าตารูปทรงมันจะเหลี่ยมเนอะปกติเราจะเห็นเป็นทรงแบบโค้งมนต์
เขาบอกว่ามันเป็นสิวลึงในรูปทรงของแบบทางฝั่งเขมรเขา
ศิลปะเขมร เออเขาว่ากันแบบนั้น นอกเหนือจากนี้ มันมีเรื่องราวของความเชื่ออีก
ยังไงยังไงคะ เออก็ต้องเล่ากันล่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้
เขาบอกว่าก่อนที่จะขุดพบศิวลึงเนี่ย
ก่อนหน้านี้หลายวันเลยคนงานผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยทำการขุด
เธอเล่าว่าก่อนที่จะเจอเธอเคยมาไหว้พระ
ยกมือไหว้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณตรงจุดที่พบศิวลึงเนี่ย
ทุกวันเลย แล้วคืนก่อนที่จะพบกับศิวลึงนะเธอก็ก็ฝันว่า
เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียวมรกฏมาบอกกับเธอว่า
ตรงที่ยืนไหว้อยู่ทุกวันนั้นไม่ต้องไปไหว้
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดทั้งสิ้น แต่ว่าให้ไปไหว้ที่บริเวณหน้าปราง
ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่พบศิวลึง
เอ้าฟังแล้วก็เอ๊ะมันน่าสงสัยนะ
ทำไมต้องขยับพื้นที่ไปไหว้อีกจุดหนึ่ง
พอเธอเล่าให้กับทางคนงานที่เป็นเพื่อนกันได้ทราบ
โอ้โหแบบนี้ก็เลยยิ่งเกิดเรื่องของความเชื่อกันไปใหญ่ว่าอ๋อ
เขาอาจจะมาเข้าฝันเพื่อให้เอาสิ่งนี้สิ่งลี้ลับเนี่ย
เอาขึ้นมาก็เป็นได้เหมือนกัน
ฟังแล้วมันก็แปลกแต่ก็อย่างว่านะนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
มาเล่าให้ฟังเพราะชาวบ้านเขาเล่ากันมาอีกที
เห็นแบบนี้แล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าศิวลึงเนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งที่เอาไว้เคารพบูชาของคนโบร่ำโบราณ
ตามยุคตามสมัยนะยิ่งเป็นช่วงยุคประสักขอมเนี่ย

ซึ่งก็ต้องตรวจสอบอย่างที่คุณชนะบอกว่าเป็นยุคไหนศิลปะอะไร

แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วไหนขุดขึ้นมาเรียบร้อย
แล้วเอามาตั้งไว้ก็เคารพบูชากันไปนะจ๊ะ
เพื่อความสบายใจกันด้วยแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของแต่ละคนด้วยนะคะ